เอามาต่อกันที่อีกเรื่องน่ายินดีกับรายการบันเทิงไทยรัฐของเรา
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับคน
เบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าได้ทำผลงานออกมาสู่ประชาชนแบบดีเยี่ยมนั่นเองนะคะ

รางวัลหลักศิราจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทองคำค่ะ
เป็นรางวัลเกียรติยศจากสมาคมสถาบันคุ้มครองสิทธิประโยชน์ผู้บริโภคนั่นเองนะคะ
ก็ให้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับบุคคลองค์กรศิลปินนักแสดง
ผู้ที่มีผลงานเป็นที่ชื่นชอบของประชาชนหรือว่าผู้บริโภคยอดเยี่ยมแห่งปีค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังด้วยนะคะ
ซึ่งแน่นอนว่ารายการบันเทิงไทยรัฐจากสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีของเราค่ะ
ได้รับโล่รางวัลในสาขาผู้ผลิตผลงานเป็นที่ชื่นชอบสู่ประชาคมอาเซียนยอดเยี่ยมนะคะ
ก็คุณนี่ไปเป็นตัวแทนรับเมื่อวานนี้ใช่ไหม

วันนี้นะคะรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะที่เป็นตัวแทนของไทยรัฐทีวีนะคะมารับรางวัลในวันนี้ค่ะ
ในฐานะเป็นตัวแทนค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะไปยังคณะกรรมการแล้วก็ผู้จัดงานทุกท่านด้วยค่ะที่เล็งเห็นความสำคัญแล้วก็ให้กำลังใจกับรายการบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ
แล้วก็ในฐานะของสื่อเองค่ะก็จะสัญญานะคะว่าจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีตลอดไปค่ะ
อย่างที่คุณขวัญบอกเลยเราก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานกันต่อไปนะคะส่วน ทางด้านน้องเพลงชนธิดาค่ะตัวแทนศิลปินดาราที่เข้ารับโล่รางวัลสาขาศิลปินนักร้องยอดเยี่ยมนะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีที่ได้รับเลือกรางวัลนี้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะอืม
ดีใจค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นเกียรติมากค่ะพิงรู้สึกว่าการทำอะไรทุกอย่างเนี่ยเราซื่อสัตย์กับหน้าที่นะคะ แล้วก็สิ่งที่เราแล้วก็งานของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยรางวัลนี้พิงถือว่าพิงขอบคุณมากๆนะคะที่ที่มอบรางวัลนี้ให้เพลง
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่เป็นกำลังใจให้ทั้งคนเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังได้ผลิตผลงานดีๆออกสู่สังคมต่อไปนะคะ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนด้วยนะคะ